จากสื่อประจำธรรมเนียบเนี่ยก็ตั้งฉายาให้กับทั้งรัฐบาล
ให้กับทั้งรัฐมนตรีแล้วก็นายกมาละ
นักข่าวประจำสภาครับก็ตั้งฉายาให้เหมือนกัน
นี่ข้างหลังบนหัวพี่น้ำแข็งสามวันหนีสามวันหนีสี่วันล่มฮะ
แล้วทีนี้ต้องไปฟังท่านประธานชวนว่า
ท่านมองว่าอย่างไร แต่มาดูซะหน่อยปีนี้ครับ ครับ
นอกจากฉายาสามวันหนีสี่วันล่มมันเกิดจากอะไร
เนื่องจากว่าการประชุมของสอสอตลอดปีหกห้าเนี่ย
ประสบแต่ปัญหาสะพานล่มซ้ำซากตั้งแต่เริ่มศักราชใหม่

ส่วนวุฒิสภาครับได้รับฉายาตราปอ

สวยังทำหน้าที่รักษามรดกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ในการลงมติพิจารณาเรื่องสำคัญแต่ละครั้งเนี่ย

เพื่อประโยชน์ของสปก็คือ
พลเอกประวิทย์และพลเอกประยุทธ์ครับ

ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ฉายาว่า
นี่ชวนส่วนเซ
จากที่เคยได้รับความเคารพแล้วก็เชื่อฟังจากสสรุ่นน้อง
สามารถยุติข้อขัดแย้งต่างได้

นักข่าวประจำรัฐสภาเขามองว่ามันตรงกันข้ามเลย
ก็คือถูกลดความยำเกรงครับ
และบ่อยครั้งที่ท่านประธานชวน
โดนสอสอท้าทายแล้วก็กลายเป็นคู่ขัดแย้งซะเอง
แล้วพอได้รับฉายาแบบนี้ประธานชวนโกรธไหมคะ?

นี่อะไรนะใบมีดมีดโกนอาบน้ำผึ้ง

ท่านชวนยืนยันไม่ได้โซนเซ
ยังคงยึดมั่นในหลักการเหมือนเดิม
เพียงแต่อาจจะไม่ถูกใจสมาชิกบ้าง ค่ะ
ส่วนฉายาสามวันหนีสี่วันล่ม
ประธานชวนบอกอยากจะขอความเป็นธรรมนะ

ยืนยันว่าสภาชุดนี้มีผลงานมากที่สุดชุดหนึ่งเลย ค่ะ

ท่านพรเพชรวิชิตชลชัยได้รับฉายาพรเพชรพักก่อน
เพราะการทำหน้าที่ของนายพรเพชรตลอดปีมักจะโดนสสประท้วงว่า ท่านประ
เหมือนสมัยสนช สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ก็เลยทำให้เกิดคำถามว่านายพรเพชรควรพักก่อนหรือไม่
โอ้ทีนี้ดูเรื่องวาถะไหม

จำได้ไหม จำได้ไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูคือพูดถึงเรื่องปฏิวัติไง นี่
คนพูดคือคนยืนนะครับบอกว่าปฏิวัตินี่ครับคนปฏิวัติ
คนยอมรับคือคนยกมือ เออ อยากให้ดูช็อตนั้นหน่อย
มีไหมมีมีขึ้นไหวให้ดูไหม หน่อยขอดูหน่อย ขอดู
ของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติ
ท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
คุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเหตุผลของการได้รับเลือกให้เป็นวาทะแห่งปีเนี่ยเพราะอะไร
เมื่อกี้สังเกตไหมสังเกตท่าทางของพลเอกประยุทธ์ไหม
คือเหมือนกับไม่ยี่หระกับคำพูดอะไรคำพูดที่ทางพลเอกประวิตรบอกอะค่ะ แล้วก็ยกมือยิ้มเหมือนกับยอมรับแบบเต็มภาคภูมิเนี่ยเนี่ยอมยิ้มแบบนี้นะคะ
ซึ่งเอาจริงการกระทำแบบนี้คือเขาก็บอกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นในองค์กรนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนไง
นี่แหละก็ เลยทำให้กลายเป็นวาทะแห่งปีค่ะ อืม
ครับคุณผู้ชมต้องมาดูดาวดับ

ลองเดาสิอ่าแหมว่าจะให้เดาซะหน่อยไม่ทันละ เดี๋ยว

ที่ไหนมีไฟมงคลกิจไปหมด
คือพี่จะบอกว่ามีแสงมีอะไรอย่างนี้เหรอ
นี่แหละฮะสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับ
ก็โดดเด่นในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง
ผมไม่ได้บอกนะนักข่าวประจำรัฐสภาเขาบอก

แล้วสสเต้เนี่ยก็โหนกระแสสังคม
หาซีนหาพื้นที่ให้ตนเอง

และมักจะแสดงความเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งที่ไม่ได้รู้จริง
ดังนั้นแม้จะพยายามหาแสงให้ตัวเองมากเพียงใด

และตัวตลกสีสันการเมืองเท่านั้น

ย้ำอีกทีสื่อประจำรัฐสภา
เขามีมติมาแบบนี้เขาบอกมาแบบนี้
ทีนี้พอตั้งฉายาแบบนี้ให้กับสสเต้แล้ว

คุณเต้มงคลกิจยกมือไหว้สื่อที่ยังนึกถึงนะ
แล้วก็ยังภูมิใจที่ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ สมาชิกรัฐสภา

คุณมงคลกิจบอกแม้จะเป็นดาวดับ
แต่จะดับเฉพาะช่วงที่มีเมฆมาบัง
พอเมฆหายไปเดี๋ยวก็สว่างเหมือนเดิม

จำเป็นจะต้องหาแสงแต่ แต่อะไรเดี๋ยวไปฟังกัน เวลามีแสงสว่างเนี่ย มันก็ทำงานง่ายผีก็วิ่งหนีหมดถูกป่ะคนที่ไม่ค่อยถูกต้องเนี่ยมันจะวิ่งหนีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สื่อมวลชนจะว่าผมว่าเออดาวดับผมดับในช่วงที่มีเมฆบังอยู่ นะครับพอเมฆหมอกมันหายไปผมก็สว่างเหมือนเดิมให้ภูมิใจไว้นะครับคนที่
เลือกผมนะฮะผมทำงานเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำงานได้มากกว่าสสที่ซื้อเสียง
เราเอาเงินทุจริตไปซื้อเสียงมา
ส่วนดาวเด่นคนดีศรีสภาปีนี้
ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาเห็นพ้องต้องกันว่า

ไม่มีสักคน ไม่มีใครเหมาะสมเลย อ้าว